ติดตามความสำเร็จของนักกีฬาไทยโดยเฉพาะสาวๆทีมวอลเลย์บอลนะครับที่สามารถคว้าแชมป์เอเชียได้เอาชนะจีนในรอบชิงไปสุดมันสามต่อสองเซตนะครับ
ก็เป็นสัปดาห์ที่แฟนๆกีฬามีความสุขแล้วครับ เกมที่จังหวัดนครราชสีมาโอ้โหคนนี้ซื้อบัตรเสริมนี่ ต้องมีตั๋วยืนนะครับ

จากนั้นก็เกมมาราทอนเลยล่ะครับ

สองต่อหนึ่งเซตสี่สาวจีนไม่ยอมตามมาสองต่อสอง

เป็นเซตตัดสินเกมสั้นสิบห้าคะแนน
สุดท้ายครับทีมสาวไทยนะครับก็สามารถ
เอาชนะไปได้ สิบหกต่อสิบสี่ นะครับ
คว้าแชมป์ในรอบสิบปีนะครับ

ปีสองพันสิบสามก็คว้าแชมป์ที่
ทีมไทยก็ยังอยู่อันดับที่สิบสี่ของโลกตามเดิมนะครับ

ตบสาวไทยก็ตอบหลังมีคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียก็บอกว่า
จีนชุดนี้ไม่ให้ชุดใหญ่ส่งเด็กมหาวิทยาลัยมานะครับ
ญี่ปุ่นก็ไม่ชุดใหญ่ซึ่งจริงแล้วเนี่ย
ชัชชุออนก็บอกนะครับว่าใครจะมองว่าจีนมาชุดไหน
บี ซี ดี อะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ยังแชมป์ก็คือแชมป์นะครับ
มุมนี้ก็ถือว่าควรจะให้กำลังใจนักกีฬากับความสำเร็จของพวกเธอนะครับ
ส่วนธนัชชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทยก็บอกว่า
ครั้งที่แล้วนะครับไทยคว้าแชมป์เอเชียสองพันสิบสามเนี่ย
ก็ยังอายุสิบสามสิบสี่อยู่เลยไม่แน่ใจนะครับ
ว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไหมแล้วก็ตอนนี้มีความสุขมากนะครับ
ที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการคว้าแชมป์เอเชียครับ
ไม่ว่าประเทศไหนจะส่งชุดอะไรมาก็แล้วแต่แต่ว่ากว่าพวกเราจะมีคว้าแชมป์มาได้เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันหมด
หนูอาจจะแบบยังเด็กด้วยเนาะสิบปีที่แล้วยังแบบว่า
เพิ่งสิบสามสิบสี่แต่ว่าสิบปีที่แล้วหนูไม่แน่ใจว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
แต่ว่าวันนี้หนูรู้สึกสุดยอดที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ที่แบบได้แชมป์เอเชียมาครองก็ดีใจมากค่ะ

ไม่ว่าจะชุด เอ บี ซี ดี อะไรก็ตามนะครับ

ก็ขอให้เชิดชูนักกีฬาในวันที่เธอประสบความสำเร็จกันบ้างนะครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดเนี่ยเราไม่ปฏิเสธหรอกครับ
แต่วันนี้ถ้าไม่คว้าแชมป์ก็ต้องโดนกระแสภาพวิจารณ์

ก็ควรจะต้องยินดีกับพวกเธอด้วยนะครับ

เดี๋ยวต้องไปเจอต่อในคัดโอลิมปิกแล้วก็เอเชียนเกมส์

ก็ครั้งล่าสุดเนี่ยถ้าเราจำกันได้คือสองพัน
นะครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
มีสี่นักตบหลงเหลือมาถึงชุดนี้นะครับ

อัชราพรคงยศแล้วก็เปียนุษแป้นน้อยนะครับ

ของไทยเรามือเซ็ตพรพันธ์เกิดปราดนะครับ
หัวเสายอดเยี่ยมก็มีนิชิกาวายุกิของญี่ปุ่น
แล้วก็วูเหมิงเจียครับจากทางจีน

หลังยอดเยี่ยมครับก็คือ โจยี่ถงนะครับของจีน

โคชิมะมานามิของญี่ปุ่นครับ
หลังเกมโค้ชด่วนก็บอกว่าจะปล่อยนักกีฬาพักสักระยะหนึ่ง
ก่อนจะเดินทางไปโปแลนด์เพื่อลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก
แล้วก็อยากเดินทางไปเตรียมตัวสี่วันปรับเวลา
โดยภาพรวมของนักกีฬาชุดนี้ถือว่าพัฒนาดีขึ้น
แต่ยังขาดขาดเกินอยู่ครับ